คราวนี้พาไปกินข้าวโพดทอดกรอบคุณผู้ชมค่ะ

แต่ไม่รู้นะว่าจะอร่อยสู้ร้านนี้ได้หรือเปล่า
เพราะว่าร้านนี้เขาขายดิบขายดีมากเลย
แล้วก็มีคนมาแห่ซื้อกันต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะคะ

ข้าวโพดทอดกรอบร้อนมาจากเตาเลยจ้า
เป็นของนางสุนาทองเปลือง
อายุสามสิบเจ็ดปีชาวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์

ตามโรงเรียนตามโรงงาน

แล้วที่สำคัญที่ขายดิบขายดีคือเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับด้วยนะคุณ ค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ในตลาด
ถ้าวันธรรมดา สดวันธรรมดาก็อยู่นี่

โอ้โหขายจนหมดไล่แล้วมั้งน่ะ

ก็ขายดิบขายดีนี่เห็นไหมเขาก็การันตีความกรอบอร่อยทอดสดใหม่
ราคาไม่แพง สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็ซื้อกันได้แล้ว
แล้วก็เดือนนึงเนี่ยนะพี่เขาบอกว่าขายได้เดือนละสามหมื่น
วันหนึ่งกำไรเป็นพันอะ
ก็อยู่ได้ถูกไหมเออต่างจังหวัดค่าครองชีพไม่ได้เยอะแยะมากมาย
ขายแบบพออยู่พอกิน เน้นว่าเป็นของดีอร่อยนะ ถือว่าขายดีเลยล่ะ
อย่างนี้เขาเรียกอะไรนะข้าวโพดทอดเนี่ย
เรียกอีกอย่างว่าสะเก็ดระเบิด
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีชื่อแปลกเรียกสะเก็ดระเบิด
เหมือนระเบิดเนอะ
เอาสะเก็ดระเบิดไปฝาก
มาผักสะเก็ดระเบิดไม่เอา

ดูลักษณะเขาจะเอาสะเก็ดระเบิดของจริงมาให้ผม
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอานี่แหละแต่ถ้าเป็นข้าวโพดทอดดิฉันขอด้วยเนาะ
เอาแบบร้อนนะร้อนเลยเอามาให้น้องใบตองกิน
ได้ดิฉันเป่าก่อน ดิฉันเป่าก่อนแล้วค่อยทานแต่ว่าดิฉันจะเอายัดใส่ปากคุณ เห็นไหม